มาต่อกันที่ทัพศิลปินค่ะบอกเลยว่ารวมพลกันเลยนะคะมาขับร้องเพลงถ่ายทอดบทเพลงที่เป็นอมตะนะคะของครูเพลงเลย
คอนเสิร์ต เก้าสิบเก้า ปีครูชาลีอินทรวิจิตรนั่นเองค่ะต้องบอกว่าท่านเนี่ยเป็นบรมครูแห่งวงการเพลงเลยนะคะ
ซึ่งในงานเนี่ยก็มีศิลปินมากมายเลยค่ะมาร่วมขับร้องนะผ่านศิลปินคุณภาพทุกยุคทุกสมัยเลยสำหรับคอนเสิร์ต เก้าสิบเก้า ปีครูชาลีอินทรวิจิตรเพลงคู่แผ่นดินหนึ่งในจักรวาลค่ะ
เพื่อหารายได้มอบให้กับครูชาลีที่ตอนนี้นอนรักษาตัวด้วยโรคประจำตัวมากมายนะคะ
ซึ่งศิลปินก็ผลัดเปลี่ยนขึ้นมามอบความสุขทางเสียงเพลงค่ะไม่ว่าจะเป็นศิลปินแห่งชาติชรินนันทนาครวินัยพันธุรักษ์นะคะ
พร้อมด้วยนักร้องลูกกรุงอาวุโสคุณธานินอินทรเทพค่ะ
ดาวใจภัยจิตคุณตู่นันทิดาและอีกมากมายนะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเรามีบรรยากาศบางช่วงบางตอนมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
ได้ feel แบบโยกเบาๆ เออ นี่เอา จริงๆคุณพ่อคุณแม่ฉันก็เปิดบ่อยนะเพลงพวก นี้แล้วดิฉันฟังเนี่ยฉันก็รู้สึกว่าเพลงเนื้อหาสมัยก่อนเนี่ยเนื้อหาเขากินใจคำ พูดคำจาเขาเพราะ มาก ดี เลยอะ แหม เพลินๆแบบนี้ใช่ เราก็โตมา กับเพลง ดี มากเลยนะคะ